คุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มาจากกรณีที่เพจดัง
เปิดเผยเรื่องราวของหนุ่มใหญ่คนหนึ่ง
ที่โมโหแฟนสาวซึ่งอายุรุ่นราวอย่างกับลูกเลยนะ
หลังจากที่แฟนสาวไปค้างเงินค่าเหล้าร้านไหนต่างมานา
ชายสูงวัยคนนี้สูงวัยไหมไม่นะหนุ่มใหญ่คนนี้
ก็โพสต์ไว้บอกว่าจะไม่ขอรับผิดชอบใดทั้งสิ้น
หากผู้หญิงคนนี้ไปค้างค่าเหล้าที่ร้านไหน
แล้วก็มีการแฉออกมาด้วยว่าฝ่ายหญิงอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
หลอกง่ายหลอกดายแค่ให้เงินเล็กน้อย

อ๋ออันนี้คือคือฝ่ายหญิง สิบเจ็ด ฝ่ายชายอายุสักประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบหกสิบ ปี
เรื่องนี้เพจดังเนี่ยก็หยิบยกกรณีที่ฝ่ายชายวัย ห้าสิบถึงหกสิบ ปีเนี่ย
มาโพสต์เรื่องราวและข้อความไว้อย่างดุเดือด
ประจานเด็กสาวอายุสิบเจ็ดปี
ทำนองว่าขอตัดขาดจากเด็กสาวคนนี้

ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
และที่สำคัญนะครับทำให้ตัวฝ่ายหญิงเอง
วัยสิบเจ็ดปีบอกว่าได้รับความเสียหาย
โดยเพจดังระบุด้วยนะครับว่านุ่มใหญ่เจ้าของโพสต์
ยังมีพฤติกรรมระรานฝ่ายหญิง
ลามไปถึงกลุ่มเพื่อนของฝ่ายหญิงด้วย
มักจะถูกผู้ชายคนนี้คุกคามอยู่เสมอ
ทีมข่าวของเราก็เลยสนใจเรื่องนี้นะคุณ
ติดต่อไปยังเด็กสาววัยสิบเจ็ดปี

นักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ก็ทราบว่าเธอพร้อมกับพ่อและแม่
เดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพแม่ปิง
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอถูกหนุ่มใหญ่คนนี้โพสต์
จานด้วยข้อความที่ทำให้เสียหาย
หนุ่มใหญ่ยังอ้างว่าเคยร่วมหลับนอนกับเธอซะอีก

บอกว่าก็รู้จักกับฝ่ายชายวัย๕๐๖๐ปีคนนี้จริง

โดยฝ่ายชายมาชื่นชอบเธอ
แล้วก็พาเธอไปเที่ยวสถานบันเทิงต่างในเชียงใหม่
ทั้งที่เธออายุเพียงสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
แต่ฝ่ายชายก็ใช้เส้นใช้สาย
ส่วนความสัมพันธ์ไม่ได้คบหากันแบบแฟนเลย
แต่ฝ่ายชายมักจะกีดกันเธอ
ไม่ให้เธอคบใครแม้กระทั่งเพื่อนฝูงวัยเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เป็นผู้หญิงหรือเพื่อนที่เป็นผู้ชายเนี่ย
เธอก็เลยแทบจะไม่มีเพื่อนเลยนะ
แล้วก็มักจะข่มขู่ทำร้ายเพื่อนที่มาเที่ยวกับเธออยู่เสมอ
คือเพื่อนก็ถูกข่มขู่คุกคามไปด้วยนะครับ
กระทั่งเมื่อวานนี้เกิดเหตุกระทบกระทั่ง

ในเรื่องที่ฝ่ายชายไม่ยอมให้เธอไปเที่ยวกับเพื่อน
แต่ตัวเธอเองยืนยันว่าจะไปให้ได้เลย
ทำให้ฝ่ายชายตามไปข่มขู่ไปทำร้ายเพื่อนของเธอ
จะไปทำร้ายเพื่อนของเธอนะยังไม่ได้ลงมือ
ตัวฝ่ายหญิงเองก็เลยบอกเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับผู้เป็นแม่
เมื่อผู้เป็นแม่ทราบก็เลยได้โทรศัพท์ไปต่อว่า
ฝ่ายชายวัยห้าสิบหกสิบปีไม่ให้มายุ่งกับลูกสาวของเธออีก
เชื่อว่าสาเหตุนี้แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝ่ายชายเกิดความโกรธ
ก็เลยโพสต์เรื่องราวของเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีประจานในโลกโซเชียล
แล้วก็ข่มขู่ว่าถ้าเจอนะจะคิดบัญชีนะครับ

ฝ่ายชายคนนี้เคยชักชวนให้เธอไปร่วมหลับนอนด้วย เจ็ดถึงแปด ครั้ง
แต่ละครั้งก็ให้เงินประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
ซึ่งหากเธอไม่ยอมไปด้วยผู้ชายคนนี้ขู่ทุกครั้งเลยนะ
บอกว่าถ้าหากอยู่กับเพื่อนคนไหนเพื่อนคนนั้นเดี๋ยวถูกทำร้ายแน่

คือเธอไม่อยากจะยินยอมใดเลยนะแต่ถูกขู่มาโดยตลอดนะครับ
เขาก็พาหนู เข้าสถานบันเทิงนู่นนั่นนี่
แล้วเหมือนว่าเวลาหนูไปเที่ยวกับเพื่อนหนูก็จะเที่ยวแบบไม่สนุก
เพราะเขาจะให้คนตามหนูตลอด
เวลา เวลาหนู เขาให้หนูไปนอนด้วย
เหมือนว่าเขาจะเอาหนูไปนอนด้วย
เวลาถ้าหนูไม่ไปเขาก็จะขู่แบบว่า
อยู่อยู่กับเพื่อนคนไหนคนนั้นก็จะโดนแบบ
เขาจะขู่แบบจะขู่ทำร้ายอะค่ะ
แล้วก็แบบ ถ้าหนูไม่ไปด้วยเขาก็จะขู่ทำร้ายเพื่อน
หนูก็เลยแบบไม่ไหวจนเมื่อวานต้องบอกแม่

จะมาเคลียร์ปัญหาจะมา จัดการจะมาล้างบาง
บอกว่าสมยอมนะแต่ไม่ได้เต็มใจนะครับ

เรื่องนี้พันธ์ตำรวจโทสุสรรศรีบุญเจริญชัย
รองภูมิกับการสอบสวนสพแม่ปิงเปิดเผยนะครับ
หลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะได้มีการสอบสวนตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปนะครับ